มาแสดงในงานงานนี้ค่ะก็คือการแข่งขันมโนราที่จังหวัดพัทลุง
ไปดูค่ะคุณผู้ชมงานนี้นะคะเป็นการแข่งขันมโนราชิงถ้วยพระราชทาน

คุณชิสางานใหญ่นะเนี่ย
แน่นอนค่ะคุณค่ะซึ่งบรรยากาศเนี่ยจัดอยู่ที่สนามหน้าสารกลางจังหวัดพัทลุง
เมื่อวันที่ยี่สิบหกเมษายนนี่เอง
ซึ่งมีการคัดเลือกแล้วนะคะเหลือสามคณะที่เข้ารอบค่ะ
และนี่คือนาทีที่สำคัญของแต่ละคณะค่ะ
ก็คือการเชิญมโนราใหญ่ขึ้นโรง
หรือที่เรียกว่าหัวหน้าคณะมโนรานั่นแหละ
พอเชิญขึ้นมาก็มาร่ายรำบนเวทีค่ะ
บางคณะมโนราใหญ่ก็นั่งบนแคร่คลุมหน้าด้วยผ้าขาวมาเลยแบบนี้
โดยนายพรานนี่นะเขาบอกว่าห้ามขึ้นเวทีนะ
เป็นลักษณะของการแสดงของเขาส่วนบางคณะแห่มโนราใหญ่มาจากด้านหน้าของเวทีผ่านผู้ชมเหมือนกัน
คือมาจากแต่ละทิศแต่ละแห่งผ่านคุณผู้ชมมาแบบใกล้ชิดแบบนี้นะคะ
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะก็การแสดงเนี่ยนะคะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมมากเลย
เพราะว่ามันเป็นการแสดงและเป็นพิธีที่ห่างหายไปนานเกือบ
สิบปี ไม่ค่อยได้ดูกันอะไรลักษณะแบบนี้ค่ะ จริงนะ
คราวนี้ค่ะเรามาดูนะคะว่าคณะที่ผ่านเข้ารอบชิงทั้งสามคณะคือคณะอะไรบ้าง
คือคณะมโนราสมพรจิตรักษาศิลป์จังหวัดพัทธลุง
คณะที่สองคือคณะมโนราเก้าเพชรจากจังหวัดทรงคลา
และสามก็คือคณะมโนราเจษฎาโสภาสินจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ทั้งสามคณะนี้นะคะก็ได้งัดกลยุทธ์วิชาการร่ายรำมโนราที่ถ่ายทอดมาแล้วเนี่ยมาแสดงอย่างเต็มที่
แล้วดูค่ะผู้ชมก็สวยผู้ชมก็มีมากมายหลากหลายมานั่งชมแล้วก็ส่งเสียงเชียร์อย่างสนุกสนานนะคะ
และคณะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนั่นก็คือ
อ
โอ้โหปรบมือหน่อยขนลุก
ความยินดีด้วย จริงค่ะจังหวะประกาศรางวัลนี่ขนลุกเลยจริงๆคุณผู้ชมค่ะ
ยินดีกับคณะมโนราสมพรเจ็ดรักษาศีลจังหวัดพัทธลุงด้วยนะคะ
ได้รับรางวัลชนะเลิศและรับถ้วยรางวัลพระราชทาน
จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ

หมื่นห้าพัน บาท โอ้สุดยอดสุด
ยอดดีเลยนะได้สืบสารประเพณีและศิลปะการแสดงนะคะ

เราไม่ได้เห็นการจัดแบบพิธีแบบนี้มานานมากแล้ว
วันนี้คือแบบดีใจมากแล้วขนลุกไปหมดเลยอะคุณ
เอามีโอกาสเราก็จะนำเรื่องราวแบบนี้มานำเสนอกันบ่อยนะคะคุณผู้ชม